ดูข่าวนี้หน่อยค่ะมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อ
คุณผู้ชมชาวบ้านเนี่ยเขาจะเชื่อเรื่องเกี่ยวกับปอบ
ว่ามีปอบมาสิงร่างคุณยายวัยแปดสิบปีหรือเปล่า
เพราะว่าตอนกลางวันนะคุณคุณยายนอนสมแบบนี้
หมดเรี่ยวหมดแรงแต่พอตกกลางคืนปั๊บ
ไม่รู้ว่าคุณยายเอาเรี่ยวเอาแรงมาจากไหน
กระปรี้กระเป๋า เหลือเกิน นี่ถึงขนาดนิมนต์พระมาทำพิธีเนี่ยนะคะ รุ่นรู้จักเราบ่
แต่ก็เอ๊ะทำไมดูอาการยายก็ยังเหมือนเดิม
เดี๋ยวไปดูอาการของคุณยายตอนกลางวันหน่อยค่ะ
ย่านเพิ่นบ่
อยู่วัดบ้านไหนนะ
รู้จักเลาบ่ น่าจะลองชวนไปหาวัดจันทร์สิงห์ เฮ็ดแล้วแล้ว พอ ไปหาที่แตกไอ้เจ้าสมอไปจะเอาเจ้าหน่อไม้นั่นแหละ ไม่มูจะขโมยแก เป็นหยังคือบ่ไปครับ

ลูกหลานก็พยายามจะคุยกับคุณยายนะ

คือลูกคุณยายนะก็ผิดสังเกตนะฮะ

ใช่ เงียบเก็บตัวไม่มีแรงตอนกลางวัน
แต่กลางคืนโอ้โห ได้เอาแรงมาจากไหน

นะคะ ซึ่งเป็นชาวบ้านที่อำเภอเทพสถิตที่ชัยภูมิ เมื่อกี้เนี่ยคุณผู้ชมก็เห็นคุณยายเหมือนกับพูดเหมือนกับบ่นอะไร

ลูกบอกว่าแม่เป็นแบบนี้มาได้สักพักนึงแล้ว
ลางวันเนี่ยนะแม่จะหวาดกลัวไม่รู้ว่าหวาดกลัวอะไร
แต่ตกกลางคืนปั๊บเนี่ยชอบออกนอกบ้านดูกระปี้กระเป๋าเหลือเกิน
ส่วนนี้นะฮะที่เห็นเนี่ยต้องเอามาอาบน้ำเพราะเอามาอาบน้ำมนต์

คือลูกหลานไปขอพระให้พระทำพิธีเสกน้ำมนต์ให้หน่อย
แล้วก็ลูกหลานก็เอามาอาบให้คุณยายแต่ดูสิ
จังหวะที่คุณยายจะอาบนะคุณยายก็บางครั้งก็ดื้อ
บางครั้งก็ด่าลูกหลานนะฮะบางครั้งก็เนี่ย
นี่ค่ะคุณผู้ชมคือชาวบ้านรวมถึงลูกเนี่ยเขาก็เชื่อว่า
อาการแม่เป็นแบบนี้นี่คือมีปอบมาสิงร่างหรือเปล่า

เมื่อวานนี้ไปที่บ้านของยายศรีเนี่ยนะคะ
ลักษณะบ้านก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนั่นแหละจะเป็นบ้านหลังเล็กเป็นบ้านสังกษี
เราก็ไปเจอยายศรีนอนแบบไม่มีเรี่ยวไม่มีแรง
แล้วข้างก็มีจานดอกไม้วางอยู่ข้างสามจาน
ทีนี้ถามลูกสาวค่ะ ลูกสาวคือนางสมร เล่าให้ ฟังบอกว่าอยู่ วัดบ้าน ไหนนะ
เอาจริงนะพี่ลูกสาวบอกกับนักข่าวนะ
แม่เนี่ยไม่เคยมีอาการแบบนี้เลยปกติแม่ก็จะร่าเริงจะพูดจาไพเราะ
ไม่เคยดุด่าลูกหลานเลยแล้วก็พูดรู้เรื่องมาตลอดเลยนะ
แต่ทีนี้แม่เริ่มมามีอาการคือก้าวร้าวขึ้นด่าลูกหลาน
แล้วก็พูดไปเรื่อยเปื่อยจับใจความไม่ได้เหมือนกับโดนผีปอบสิงร่างอะ
ลูกบอกแบบนี้ค่ะลักษณะแบบนี้มันผิดไปจากนิสัยเดิม
ทีนี้ลูกก็เลยแปลกใจก็เลยไปนิมนต์พระที่วัดที่ตำบลบ้านไร่เนี่ย
มาทำพิธีเพื่อไล่ผีปอบออกจากตัวของแม่

คุณสมรแม่ดีขึ้นไหม
คุณสมรสายหน้าแล้วก็เฮ้อไม่อะไม่ดีขึ้นเลย
แม่ก็ดุด่าลูกหลานเนี่ยแล้วพออาบน้ำแม่ก็พูดเหมือนกับพึ่มพำอะไรไม่รู้
นี่ตั้งแต่ตอนอุ้มมาแล้วอุ้มมาจะ อาบน้ำโอ้ยแม่เนี่ยด่าแล้วด่าอีกนะฮะ ใช่
คือลูกบอกนะบอกว่าถ้าเกิดอาการแม่ยังไม่ดีขึ้นเนี่ย
เดี๋ยวจะไปให้หมอตรวจร่างกายที่โรงพยาบาล อันนี้แนะนำค่ะครับ
คือลูกอาจจะคิดว่าแม่ถูกผีปอบสิงร่าง
แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าไปตรวจไปหาหมอดูเนี่ย
หมอก็อาจจะบอกว่าด้วยความที่อายุคุณแม่ก็มากขึ้น
บางทีการที่แม่พึ่มพำแล้วนิสัยเปลี่ยนไปเนี่ย
อาจจะเป็นเพราะว่าเป็นผู้สูงอายุสูงวัย
บางทีพูดที่ลูกบอกว่าพูดไปเรื่อยเปื่อยอาจจะเกิดอาการหลงลืม

ความจำหรือว่าอ่อนเรี่ยวอ่อนแรงหรือว่าเป็นโรคอะไรหรือเปล่า

ใช่ค่ะแนะนำให้ไปหาคุณหมอดีกว่า จริง นะฮะ
ความเชื่อก็ส่วนหนึ่งแต่ว่าพาคุณแม่ไปตรวจสุขภาพด้วยนะครับ